สำหรับดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ค่ะเบอร์สี่

น้องแม้วนางสวิตาสุวรรณสวัสดิ์ค่ะ
ลงพื้นที่หาเสียงไปกันที่ตลาดอมรพันธ์ราชพร้าวนะคะ

ชูนโยบายสี่อย่างที่ต้องทำทันทีนะคะในการบริหารจัดการหลังวิกฤตการณ์โควิด
ก็คือการจัดทำแผนรับมือภัยพิบัติและโรคระบาดฉุกเฉิน
ปรับหลักสูตรและระบบการศึกษาให้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของโลก
เยียวยาผู้ประกอบการลดภาษีหาช่องทางเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
ประชาสัมพันธ์เรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นให้คนกรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ

อีกคนนึงบ้างนะคะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครผู้ว่ากอทมเบอร์แปดบ้างค่ะ
ก็ลงพื้นที่ที่เขตดินแดงพบปะผู้ค้าและประชาชน
ที่มาจับจ่ายใช้สอยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ
มีการพูดคุยกับแก่นำชุมชนพี่น้องชาวแฟลต์ดินแดง
รับฟังปัญหาในพื้นที่ส่วนใหญ่ค่ะแน่นอนเสียงสะท้อนก็คือ
เรื่องเศรษฐกิจปากท้องความโปร่งใสในการทำงานของข้าราชการกรุงเทพ
ซึ่งทีมงานเพื่อนชัดชาติเนี่ยรวบรวมปัญหาไว้แล้ว
จะได้สามารถเริ่มดำเนินการแก้ไขได้ทันทีถ้าได้รับเลือกตั้งนะคะ
นายชาติชาติบอกว่าช่วงแปดวันสุดท้ายก่อนเลือกตั้งยังประมาทไม่ได้ค่ะ
ทุกอย่างยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแน่นอนนะคะ
เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เนี่ยแหละค่ะ

ไปดูเรื่องของโพลกันหน่อยก็ไหมคะคุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมก็แล้วกัน
ส่งเสียงถึงผู้ว่าคนต่อไปกับไทยรัฐของเราค่ะ
ผู้ว่ามหานครคุณผู้ชมจะส่งมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆค่ะ
หรือจะมาเป็นรูปภาพแบบไหนก็ได้ค่ะที่คุณผู้ชมถนัด
ส่งมาผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนี่แหละค่ะ
ติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครค่ะ